ดูคลิปนี้คุณผู้หญิงท่านหนึ่งขึ้นไปโรงพักสน.
บางขุนนลด่ากราดทุกชั้นยศ

เรื่องอะไรคะ ถูกต้องค่ะ โดนล็อกล้อ แต่รู้ไหมว่าไอ้ต่อจากคดีเนี้ย จะเจอห

ในมุมหนึ่งก็เข้าใจคุณผู้หญิงนะ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะเชียร์ให้ทำพฤติกรรมแบบนี้นะ

คือเธอเนี่ยไปจอดในจุดที่ห้ามจอด

เธอก็เลยโดนล็อกล้อก็มีใบจ่ายค่าปรับเสียบไว้ที่กระจก
เธอก็เอาใบนั้นแหละมาที่โรงพักสนบางขุนนลจะมาจ่ายค่าปรับ
แต่ปรากฏว่าตำรวจชี้แจงบอกว่า
คือใบที่สั่งจ่ายค่าปรับเนี่ยแล้วก็ที่ล็อกล้อเนี่ยไม่ได้มาจากสนบางขุนนล
บกจรชื่อเต็มก็คือกองบังคับการตำรวจจราจร นะคะเป็นกองบังคับการ อ่า
คือส่วนกลางพูดง่ายทีนี้โรงพักเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้
ถ้าเกิดคุณจะจ่ายคุณไปจ่ายนู่นบกจรที่วิภาวดีนู่น

ในท้องที่สนบางขุนนลคนละฝั่งเลยฝั่งทนกับฝั่งพระนคร

ทีนี้คุณตำรวจว่าไงคุณตำรวจเนี่ยบอกว่าคือทำอะไรไม่ได้

หรือที่กองบังคับการตำรวจจราจรถนนวิภาวดีรังสิต
โอ้โหนี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เธอเนี่ยเดือดมากเลยนะคะ
ทีนี้ชาวเน็ตว่ายังไงส่วนหนึ่งก็แนะนำแบบที่พี่เบิร์ตพูดไป
แนะนำบอกว่าคุณตำรวจสนบางขุนนท์เนี่ยท่าน
ท่านต้องแจ้งความกลับนะดูหมินเจ้าพนักงาน
แต่บางคนบอกว่าไม่รู้นะว่าสุดท้ายเรื่องนี้จะจบลงยังไง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือได้ความรู้ใหม่เลย
ว่า ตำรวจในท้องที่ที่ใครก็ตามโดนล็อกล้อ
ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะให้ประชาชนมาจ่ายค่าปรับในท้องที่ของท่าน
กลายเป็นว่าประชาชนต้องไปจ่ายค่าปรับในส่วนกลาง
แต่ว่ามันยุคนี้สมัยนี้มันควรจะออนไลน์หรือเปล่า
กลายเป็นว่าประชาชนต้องลำบากไปไหม
นั่นน่ะสิ ใช่ไหมจริงแล้วน่าจะจ่ายค่าปรับได้ทั่วนะ
แต่ว่ามุมหนึ่งเนี่ยก็คือแบบบางคนก็แบบคุณพี่ก็เดือดเกินนะคะ
ใจเย็นหน่อยครับ ค่ะ ก็ต่างมุมมองจริงนะเรื่องนี้เนาะ